มีการใช้วัสดุธรรมชาตินะครับ
ขายกระทงนะครับตอนนี้นะครับนับพันใบ

ตอนนี้นะครับวัยรุ่นเขาจะแกะลายผมนะครับ
แกะลายผมข้างหลังนะครับเป็นรูปหลากหลายคือรูปกระทงนี่แหละครับที่สำคัญครับ
เป็นกระทงสวยงามต้อนรับเทศกาลลอย กระทง ผมว่าจะทำอยู่เหมือนกัน ครับผมใ ช่ครับ เห็นไหม แจกแก่ไปเรื่อยๆไถไปเรื่อยใช้ปัตเตอร์เลียนไถนะครับวัยรุ่นหลายคนนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ก็ขออินเทรนด์ต้อนรับเทศกาลลอยกระทงซะหน่อยละครับด้วยการแกะลายผมครับพี่ทิเป้สนใจไหม ใช่ เป็นรูปกระทงอะนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ๆ แบบนี้ไงค่ะ ค่ะ
เป็นรูปกระทงสวยงาม โดยไปใช้บริการที่ร้านตัดเพลินนะครับ สาขาหนึ่งอำเภอหางดง ซึ่งนายนิ

หรือว่าช่างอามเจ้าของร้านก็บอกว่าช่วงนี้มีวัยรุ่นหนุ่มสาวมาขอตัดผมเยอะแล้วก็แกะลายเป็นรูปกระทง
หลายคนล่ะครับผมโดยลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะออกแบบลายมาเอง
บางคนก็จะเพิ่มลายพระธาตุดอยสุเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่
ส่วนบางคนก็จะเพิ่มลายพลุดอกไม้ไฟนะครับเป็นรูปไฟสวยงาม
เป็นไงดูสิครับทรงผมแต่ละคนโอ้โห โดดเดียวโดดเด่น
นี่คือประชาสัมพันธ์เชียงใหม่เลยทีเดียวนะ ครับ ค่ะ

กลุ่มเกษตรกรพื้นที่บ้านไก่ระวะหมู่เก้า
ก็ได้รวมกลุ่มกันทำกระทงเปลือกข้าวโพด
ส่งขายในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง
เพื่อหารายได้เสริมในช่วงว่างเว้นจากการทำนา

มากถึง หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาทเลยทีเดียว นางหัตถยาพรหมบึงลำ ก็เล่าว่าแล้วครับ
และครอบครัวยึดอาชีพทำนามานานหลายปีกระทั่งเมื่อสี่ปีก่อน
ก็ได้เริ่มประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติอย่างเปลือกข้าวโพดกาบมะพร้าว
และดอกกกหรือดอกย่ามุ้งที่มีอยู่ตามท้องนานำมาตากแห้งแล้วครับ
แล้วก็ย้อมสีให้สวยงามซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดี
มีลูกค้าอุดหนุนจำนวนมากโดยปีนี้ส่งขายไปแล้วกว่า หนึ่งพัน ใบเลยทีเดียวครับ
สำหรับกระทงเปลือกข้าวโพดมีให้เลือกซื้อทั้งหมดเก้าแบบ
ซึ่งแบบที่ได้รับความนิยมจะเป็นกระทงรูปนกยุงรำแพนรูปหงและรูปนกคู่
ส่วนราคาขายนะครับจะเป็นราคาที่แตกต่างไปตามขนาด
มีตั้งแต่ราคา ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
หากคุณผู้ชมสนใจก็สอบถามได้ที่กลุ่มหัทยาอนุรักษ์ไทย
หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ นะครับ

ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เมื่อกี้เห็นเป็นรูปนกยูงสวยดีนะฮะ ครับผม
มีเป็นรูปหัวใจก็มีนะครับ ใช่
นกคู่ก็มี ใช่ครับผม
เป็นฝีมือของกลุ่มหัตยาอนุรักษ์ไทยนะครับ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดลบบุรีเตรียมจัดงานลอยกระทงย้อนยุค
จอมพลปพิบูลสงครามในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับ
ที่บริเวณวงเวียนศรีสุริโยไทยนะครับอำเภอเมือง
โดยจะมีกิจกรรมมากมายทั้งการแสดงมหรสบ
การประกวดนางนพมาศและหนูน้อยนพมาศรวมถึงการประกวดกระทงประดิษฐ์ครับ
นอกจากได้เห็นสีสันของกระทงแล้วนี่แหละครับได้เห็นสีสันของคนแต่งกายย้อนยุคนี่

ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องการแต่งกายย้อนยุคนะครับ
พร้อมทั้งเชิญชวนผู้เข้าร่วมงานให้แต่งกายย้อนยุคในสมัยจอมพลปพิบูลสงคราม
ซึ่งผู้ชายจะสวมกางเกงสีกากีเสื้อเชิดแขนยาวสีขาว
และผูกสายโยงกางเกงพร้อมสวมหมวกปีก
ส่วนผู้หญิงจะแต่งกายด้วยชุดกระโปรงทำผมเป็นลอนสวมหมวกปีกกว้าง
และถือกระเป๋า และที่สำคัญครับ มีฟ้อนลำแบบนี้แหละครับ
ซ้อมฟ้อนลำนะครับแม่บรรยากาศ
ใครจะเลือกที่ไหนนะครับ เอาตามใจปรารถนา ครับ
เพราะว่าลอยกระทงมีทั่วประเทศไทยต่างประเทศนะครับ
คนไทยอยู่ทุกมุมโลกก็ลอยกระทงเหมือนกัน